จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
โควิดยังไม่หายไปจากโลกเลยนะคะและเช่นเดียวกันค่ะ
เศรษฐกิจคงยังไม่กลับมาดีแน่นอนนะคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกัน
เรามีแขกรับเชิญสองท่านด้วยกันนะคะสองท่านนี้ไม่ใช่กิ๊กค่ะ
เป็นสามีภรรยาเลยทีเดียวนะคะแล้วเป็นคุณหมอทั้งคู่ด้วยนะคะ
เราจะคุยกันว่าอาชีพที่เราคาดว่าร่ำรวยไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไร
คุณหมอรอดหรือไม่นะคะคุณผู้ฟังฟังชื่อดีๆนะคะ
นายแพทย์วัชพลธนมิตรามณีนะคะและแพทย์หญิงพิชญานินสื่อมโนธรรม
ซึ่งเรียนจำไม่ได้แล้วค่ะเวลาคุยก็จะเป็นคุณหมอเมฆกับคุณหมอแอร์

แล้วก็เดี๋ยวชอบมากเลยค่ะดูจากประวัติคือดิฉันไม่ได้รู้จักกับคุณหมอทั้งสองท่านมาก่อนนะคะคุณผู้ฟังครับผม
ก็เลยชอบในการอ่านชื่อย่อวุฒิของคุณหมอโดยเฉพาะคุณหมอเมฆนะคะ
ก่อนเข้ารายการนี้นั่งเปิดอินเทอร์เน็ตกันเลยว่าคุณหมอคะนี่อันนี้ย่อมาจากอะไรคะ

ไม่ใช่ครับผมจบจบแพทย์แพทย์ทั่วไปหกปีก่อนครับค่ะ
แล้วก็ผมไปต่อแพทย์เฉพาะทางเป็นแพทย์ผิวหนัง
ก็เลยได้วุฒิแพทย์ผิวหนังมาอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้หนูช่วยพี่ขวัญเปิดให้แล้วค่ะ
คือคืออย่างนี้ค่ะหมอผิวหนังเนี่ยมันจะมีตัวย่อว่าอะไรนะ

เป็นชื่อเต็มเป็นชื่อเต็ม ขออีกรอบค่ะ ตะจะวิทยา

คือจริงมันยังไม่ได้เข้าสู่สาระอะไรของรายการนะคะคุณผู้ฟังแต่ดิฉันสนใจเองส่วนตัวนะคะ

นี่เราออกรายการรักหรือออกรายการอะไรนะพี่ เออ
ซึ่งดิฉันน่าจะสร้างความร้าวฉานเป็นหลักนะคะ
คุณหมอสองท่านนี้เนี่ยนะคะคือเดี๋ยวนะแล้วคุณหมอทำคลินิกเดียวกันป่ะคะ
ตอนแรกตอนแรกผมทำคนเดียวก่อนฮะ แล้วก็ ตอนหลังผมก็บอกผมเหนื่อย อ่า

เดี๋ยวเหตุผลไม่โรแมนติกเลยอะ
เอาเหรอฮะ ก็คืออ่าเดี๋ยวปรับเดี๋ยว ปรับใหม่แบบ
ได้เป้าใหม่ ตอนแรก ตอนแรกผมเหนื่อย
ตอนแรกทำไปทำมาแล้ว แล้วเหงา แล้วเหงา ไม่ใช่ เหนื่อย หมอเอาความจริงเถอะ หมอเอาความจริงเถอะ
ครับทำคนเดียวไม่ไหวก็เลยให้ภรรยาเข้ามาช่วยดีกว่า
แต่คุณหมอคนละสายกันเลยนะคะแต่คุณหมอทำคลินิกถูกไหม

แล้ว แล้วหมอสูกับหมอผิว ค่ะ ใช่ครับ
เป็นหมอสูค่ะ แต่ว่าก็มีความสนใจด้านผิวพรรณความงาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงระหว่าง train สูหรือว่า ก่อนจบก่อนตั้งแต่จบจบหมอเนาะจบ แพทยศาสตร์หกปีอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรเข้างานประชุมวิชาการเกี่ยวกับผิวหนังอยู่ตลอดค่ะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็เป็นวิทยาการใหม่ที่เวลาผู้หญิงดูแลตัวเองมันจะไม่เว้นที่ไหนเลยนะ
ถูกต้อง ค่ะ สวย ทั้ง ทั้งร่ใช่ ไหมคะ อ่า อุ้ยหมอ
หมอเสียงแข็งมากแสดงว่าหมอขายเก่งมากนะคะคุณผู้ฟัง
ไม่หลักๆผมว่านะไม่ได้มาสนใจอะไรหรอกสนใจมาคุมผมมากกว่านี่แหละ
เอ๊หมอ คือที่เราคุยกันเนี่ยเนื่องจากเป็นหมอทั้งคู่ นะคะ ครับ
อาชีพต้องรวยเพราะว่าไม่ได้สังกัดโรงพยาบาลที่แบบ
เป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลที่แบบห่างไกลคือเป็นหมอทำคลินิกเอง
ก็เลยคาดการณ์เอาว่าต้องมีชีวิตที่ร่ำรวย
ตอนแรกก็คิดอย่างนี้นะฮะตอนก่อนจะมาทำแบบนี้
แต่ว่าชีวิตจริงแล้วไม่ไม่ค่อยเท่า ไหร่ฮะ เออ ยังอีกห่างไกล ใช่ครับ อย่าอย่าใช้คำนั้นเลยค่ะยังอีกห่างไกลอีกเยอะคือ ไม่เพราะเดี๋ยว
คุณหมอทำโรงพยาบาลทำในโรงพยาบาลด้วยไหมคะสังกัดไหม แต่ก่อนครับ

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะแต่งงานแล้วก็เลย
ก็เลยต้องกลับมาอันนี้เหตุผลจริงๆค่ะพี่ขวัญ เออ

เออว่าเอาหมอมาอีกแมทนึงเนาะ

มีการตรวจดูแลโรค

ถ้าถ้าคนทั่วไปที่รู้จักก็จะเป็นคลินิกเสริมความงามค่ะ

อย่างคุณหมอเมฆเนี่ยก็จะเป็น
เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ได้รับเชิญไปสอน
ด้าน การใช้สารเติมเต็ม อืม

แล้วก็รักษาสิวทั่วไป
แต่ในความเป็นจริงแล้วคืออีกหน้าที่หนึ่งของผมก็คือ
ผมเป็นเป็นเหมือนวิทยากรสอนหมอที่ อ่ายังไม่มีประสบการณ์การใช้ฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์ด้วย

แต่ว่าในส่วนของแอร์ก็ถ้าเพิ่มเติมไปจากหมอเมฆก็จะมีเรื่องของ
อย่างที่บอกค่ะดูแลให้น้องสาวดูดีทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
ผู้ฟังเข้าใจเวลาเราเราใช้คำศัพท์ว่าน้องสาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเข้าใจเนาะ
จริงๆ สุภาพบุรุษก็สามารถนะคะใช่ครับ
สุภาพบุรุษเรามีการใช้สารเติมเต็มเพื่อเพิ่ม ข นาด โอ้ยadvance ไป advance ไปแล้ว
จริงๆมีได้มีได้ ทำได้ ทำได้ค่ะ แต่ จริงมีได้ ครับ เอ๊ะเดี๋ยว เอาใหม่นะเดี๋ยว

คือจริงแล้วทั้งเรือนร่างของมนุษย์
ไม่ว่าเราจะสังกัดวิถีเพศแบบไหน
เราสามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

แล้วก็วิทยาการที่คุณหมอทั้งสองท่านดูแลอยู่
แม้กระทั่งจุดซ่อนเร้นไม่ว่าเราจะใช้วิถีเพศแบบไหน
ก็ดูแลได้สำหรับทุกคนเรียนเข้าใจถูกไหม?

เพราะว่าเรามีวิทยาการล้ำล้ำเลิศเหลือเกิน

เจ็บน้อยมีความเสี่ยงน้อยความปลอดภัยค่อนข้างสูง
แล้วก็เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศทั่วโลกคือเป็น world
ประชุมกันเรื่องนี้นะฮะ ตอนที่เราไปประชุมกันต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอิตาลีก็คือประชุมเรื่องการว่าอะไร
กระชับน้องสาวหรือว่าการเพิ่ม ขนาดใช่อืม

เพราะว่าหมอมองว่าถ้าด้วยผลลัพธ์ที่ต้องการการเพิ่มคอลลาเจนให้น้องสาวดูกระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เรามีวิทยาการที่ไม่เสี่ยงเจ็บน้อย

ไปไกลมากแต่ว่าจริงๆเป็นที่ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ

เพราะว่าเหมือนผู้หญิงของเราอะค่ะ
พอเข้าสู่ช่วงตั้งแต่สามสิบบวกขึ้นไป
ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันน้อยลงฮอร์โมนเพศหญิงน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ

ความชุ่มชื้นอะไรด้านในก็จะหายไป
ยิ่งเป็นวัยทองก็จะมีเรื่องของไอจามปัสสาวะเล็ดลาดได้
โดยเฉพาะคนที่เคยตั้งครรภ์มาก่อน

เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกัน

ดิฉันตื่นตาตื่นใจมาก

อ๋อเหรอเออ เออ นี่นี่ นี่นี่ไม่ได้เป็น topic ที่ตั้งใจจะ มาพูด อันนี้เลยใช่เอ้ ยนะ
เดี๋ยวยังไงวันนี้ จะคุยกับหมอเรื่องอะไรบ้างนะเฮ้ยลืม เริ่ม สับสน
ไม่แต่ว่าเราไม่ ไม่อย่าใช้คำว่าเรา
เพราะจริงบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามีวิทยาการขนาดนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าพี่อะ ไม่เออเว้ย
คือคุณหมอคุณหมอเมฆเนี่ยนะคะตอนที่เห็นหน้าดิฉันครั้งแรก

ซึ่งฉันไม่ควรให้คุณหมอทำถูกไหมคะคุณผู้ฟัง
คุณหมอเมฆเนี่ยถ้าสมมุติใครถ้าสมมุติใครรู้จักอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นแบบความเฟี้ยวฟ้าวในแง่ของแบบภาพลักษณ์ที่เราเชิญคุณหมอมาคุยนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วถ้าสมมุติเราดูเอางี้คือตอนตอนแรกเลยเนี่ยนะคะ
เรามองแบบภาพรวมของคลินิกก็คือน่าจะเป็นคลินิกที่เน้นเรื่องความสวยความงาม
เพราะฉะนั้นมันก็จะคล้ายกับเวลาเราคุยกับแขกรับเชิญเราที่ทำธุรกิจ
หรือว่าเป็นคนที่สังกัดอยู่ในธุรกิจที่แบบอาจจะถูกมองว่าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย
เพราะฉะนั้นเมื่อช่วงโควิดแรงๆเนี่ยเขาจะเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบทันทีสั่นคลอนก่อนคนอื่น
เช่นเดียวกันพอเรามองในในหมวดของคุณหมอ คุณหมอในด้านความงาม เราก็ตีความออกว่า
กลุ่มนี้แหละที่จะได้รับผลกระทบก่อนคนอื่น
เพราะอาจถูกมองว่าจำเป็นน้อยกว่าสาขาอื่น
พี่เข้าใจถูกป่ะ หมอเมฆเครียดไปเลย ดิฉันปูให ญ่ จนหมอเมฆ บอกเครียดไปเลยกู ตอนแรกว่าดีขึ้นแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ ถูกต้องครับถูกต้อง เอา เครียดนะ

ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมยังคะคลินิกความงามเรา
สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ค่ะเพราะว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับ
เพราะว่าธุรกิจของเมืองไทยส่วนใหญ่มันอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวนะคะ

แต่ของเราลูกค้าไม่ได้เป็นคนไทยส่วนใหญ่เหรอคะ?
ของเราเป็นคนไทยค่ะแต่ว่าคนไทยก็เป็นเจ้าของกิจการ
อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อ ธุรกิจส่งออก ชะงัก อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ

เจ้าของกิจการที่เป็นพี่เจ้าของโรงแรมใดอะไรอย่างนี้
ก็คือได้รับผลกระทบไปซะหมดเพราะฉะนั้น
เราจะไม่ได้รับผลกระทบเลยก็เป็นไปไม่ได้อะค่ะ ใช่ครับ
เพราะนั้นมันก็เหมือนเป็นห่วงโซ่ที่ว่ามันเป็น
เขาเรียกภาพรวมของเศรษฐกิจไทยที่กระทบเหมือนกัน
คือถ้าลูกค้าไม่มีเงินแน่นอนเขาก็เลือกที่จะจ่ายของที่จำเป็นน้อยสุด
ใช่เหมือน กับเขาก็ต้องรัดเข็มขัดตัวเอง ใช่ครับ ทีหลังแน่นอน
เพื่อที่ว่าจะประคองธุรกิจตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอื
เพราะว่าคนที่ดูแลตัวเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีหน้าที่บริการ
ต้องเจอพบปะผู้คนหรืออะไรประมาณ

แล้วส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกค้าที่ยังเรียนอยู่หรือว่าทำงานกันหมดแล้วคะ
เรียกว่ากลุ่มคนไข้ ผู้ใหญ่ กลุ่มไข้

เพราะว่าหมอเมฆได้ทักดิฉันตั้งแต่ตอนต้นรายการ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะลูกค้าที่ ถ้าถ้าลูกค้าหนึ่งคนเดินเข้าร้านแล้ว

เขาจะเลือกใช้หลาย ๆ อย่างกับตัวกับหน้ากับผิวพรรณเขาใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ส่วนใหญ่เราจะดูปัญหาที่ คนไข้กังวลเป็นหลักค่ะอืม
แล้วเราจะแนะนำว่าวิธีนี้ควรจะใช้อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ให้คนไข้เป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะเลือกทำหรือเปล่า คือ
คือเราจะดูแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะว่า
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพวกสารเติมเต็มโบท็อกหรือเลเซอร์
หรือการลดขนาดไขมันอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนแตกต่างกันหมด
ส่วนใหญ่อะไรที่เป็นตัวทำรายได้เข้าคลินิกมากที่สุดคะ
ถ้าคนอื่นอาจจะทั่วๆไปแต่ของผมแน่นอน signature ของผม
คือคนไทยรู้จักผมกันอยู่แล้วว่าหมอเมฆต้องเป็นฟิลเลอร์นะครับ
ตอนนี้ผมก็บอกว่าผมค่อนข้างมีชื่อเสียงด้านด้านพวกสารเติมเต็มฟิลเลอร์อยู่แล้ว
ดังนั้นรายได้หลักของผมแน่นอนเป็นพวกสารเติมเต็ม
นี่ไงคะถึงเป็นที่มาของตจวิทยาค่ะ
ต่อจวิทยาตะจะ วิทยา ตะจะวิทยาครับ ใช่ครับ

ผมมองว่าตอนนี้นะครับการแพทย์มันก้าวไปไกลมากพี่ขวัญ

กว่าปี ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยถาวรพวกซิลิโคนเหลวอะไรอย่างเงี้ยพี่ขวัญ

นี่คือฟิลเลอร์แบบ ถาวรที่ออกข่าวกันว่า เอ้ย เป็นก้อนไหลย้อย ค่ะ

คือเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เอามาใช้แล้ว

แต่ตอนนี้ฮะเราสิ่งที่เราเอามาใช้กันคือ
การแพทย์ทั่วโลกเนี่ยรองรับเลยครับพี่ขวัญว่ามันเป็นสารเติมเต็มที่ค่อนข้างเหมือนกับผิวหน้าเรามากที่สุด
แล้วก็ ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะครับ อืม
Worldwide ทั่วโลกได้มีการวิจัยได้มีการประชุมว่าเป็นสารเติมเต็มที่ที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ฮะ อืม
ดังนั้นผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่การแพทย์มันก้าวไกลมาก
มันเป็นสิ่งที่ดี มากๆเลยนะครับ อืม

ไม่ใช่ก็กำลังจะบอกว่าพูดพูดสะเคิมเลย
พูดจะลุกไปให้ฉีดอยู่แล้วเนี่ย จริงครับ
ก็เลยหมอติดหมอติดมาไหมคะ

คือผมไม่อยากให้ผมอยากใช้ตรงนี้เป็นการบอกทุกคนเลยว่า

มันต้องต้องแยกให้ออกครับว่า
ว่ามันเป็นฟิลเลอร์แบบไหนแบบชั่วคราว หรือแบบถาวรอืม
รวมถึงการ ฉีดกับ ผู้ เชี่ยวชาญ อืม ไม่ ค่ะแต่

คือผมอยู่วงการมาแบบหลายปีแล้ว

ดังนั้น ข่าวเนี่ยผมมองว่า อืม

ผมมองว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่อยากให้คนไทยหลาย ๆ คนรับรู้เลยว่า
สารเติมเต็มชนิดเนี่ยมันทำให้เราหน้าดูเด็กลงจริงๆ
มันดูอ่อนวัยลงจริง ๆ แล้วมันได้ผลประโยชน์มากๆ
และก็ที่สำคัญคือการฉีดเข้าไปในใบหน้ามันไม่ได้เป็นอันตราย อื

คืออย่างที่หมอเมฆบอกคือถ้าคุณรู้จักหมอเมฆก็คือตัวนี้
จะเป็นตัวที่แบบมาคู่กับชื่อเสียงของเราใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวที่ทำเงินเข้าคลินิกที่สุด

กำลังพยายามคิดอยู่ว่าถ้าสมมุติคุณหมอจะกระทบคุณหมอจะได้ ผลกระทบจากจริงๆมันก็ต้องทุกวัยนะคะ
อย่างสมมติ ถ้าเป็น น้องๆที่อาจจะยังไม่ได้หาเงินเองแต่ว่าอาจจะ เก็บเงินมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับ ผมค่ะค่ะ ใช่ครับ
น้องๆ คือคุณ คุณพ่อคุณ แม่พามาค่ะ คุณค่ะมีคุณ พ่อคุณแม่ที่แบบพามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คงกระทบเหมือนกัน อ๋อเห รอคะอืมใช่ครับอ๋อ
คนไข้ผมก็กระทบแหละพี่ขวัญคือเข้ามาบอกว่าเอ้ยช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้รายได้เลย พี่ ไม่ค่อยได้แบบพี่ขายของไม่ค่อยดีเลย อ๋อ
ทำให้พี่ไม่มีกำลังที่จะซื้อของจากพวกคลินิกเวชกรรมเกิดขึ้น อะไรประมาณนี้
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร การท่องเที่ยวการเสื้อผ้าผมว่ามีผลหมดอะ ครับ อืมอืมอืม
วันที่ต้องปิดคลินิกคือกลางเดือนมีนาคมใช่ไหม คะ ที่เริ่มประกาศกัน ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ครับครับผม ค่ะ
ก่อนวันที่เขาประกาศไม่ใช่วันปิดด้วยนะ ก่อนวันประกาศนะครับผม ครับ
ตอนนั้นคิดไหมว่าจะมีวันที่คลินิกต้องปิด
บอกตรงตอนแรกยังยังยังคุยกับเด็กเลยโอ้ยไม่มีทางไม่มีทางไม่ปิดหรอก

ความมั่นใจหมอตรงนี้แหละเออ อันนี้จริงๆครับบอกว่า
ไม่มีทางไม่ปิดหรอก แต่พอปิดเสร็จปุ๊บก็เออเช็ดน้ำตากูหน่อยละกัน
หมอขอโทษหมอขอโทษทุกคน เออทำไมตอนนั้นหมอถึง เออทุกคนผิดไปแล้ว เดี๋ยว
คิดว่าจะไม่ปิดคะ คือคือคิดว่า อย่างนี้นะ อืม คือ
มันมีสองแบบถ้าพี่จะคิดลองคิดแทนก่อนคือแบบมันคง
ไม่ร้ายแรงมากหรอกโรคติดต่อนี้ หรือแบบเฮ้ยเราเป็นพื้น อ่าใช่ใช่ใช่ครับอืม
ที่ซึ่งแบบเป็นแบบพื้นที่สะอาดอะ เออเหมือนอ่านั่นแหละครับ
โรงพยาบาลเหมือนคลินิกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นพื้น
ที่แบบเขาไม่ต้องกังวลหรือเปล่า ใบอนุญาต
ประกอบวิชาชีพเวชกรรมอะค่ะ มันถูกได้รับ
นุญาตเป็นคลินิกเวชกรรม เหมือนกับคลินิกอืม
ชกรรมทั่วๆไปนึกออกไหม คะเพราะฉะนั้นมันเลยอยู่ในข่ายขอ อืม

เหมือนกันนะคะ ซึ่ง ก็เลยอืม

คือต้องบอกก่อน ว่าตอนที่ก่อนช่วงจะปิดนะพี่ขวัญเราก็โอ้โหจ้างทีมทำความสะอาดฆ่าเชื้อมาเยอะแยะมากนะฮะ แค่นั้น เองค่ะ
เลยบอกว่าผมก็เลยมั่นใจกับกับเด็กๆเลยว่าเอ้ยเรามาตรการคลินิกเราแบบปลอดภัยฆ่าเชื้อเต็มที่
ผมดูแลเต็มที่เลยเรื่องการฆ่า เชื้อเลยบอกกับ เด็กๆว่าเอ้ยมั่นใจว่าคงไม่ปิดหรอก อืม อืม

ตอนนั้นตอนนั้นมั่นใจไม่ถามใครเลย ได้ถามภรรยาไหมคะตอนนั้นมั่นใจไม่ถามภรรยา ใช่ถามกันเลย

เพราะความมั่นใจเต็มร้อยไปหน่อยลืมถาม
แต่ว่าต้องปิดใช่ไหมคะพอปิดปุ๊บ อะถาม step ที่สอง ปิดค่ะ
ตอนที่สองก็คือว่าคิดว่าปิดนานแค่ไหนตอนนั้น
ตอนนั้นคิด ว่าปิดแค่เป็นอาทิตย์เองนะผมมองตอนนั้น
ไม่หมอเมฆ ปิดเป็น เดือนเธออ้าวจริงเหรอ
ทำไมเขาเรียกกัน ทำไมเขาเรียกกันหมอเมฆ ทำไม

พวกคุณต้องคุยกันบ้างนะคะ

ด้วยตอนนั้นสถานการณ์ทั่วโลกมันเริ่มไปไปเร็วเนาะ
หนูมองว่าปิดนานกว่านั้นแน่นอน

รับฟังข่าวสารจากรอบด้านในกลุ่มหมอ ด้วยกันอืม

เป็นสัปดาห์พอเป็นสัปดาห์พอ หมอหมอหมอไม่ต้อง

เคยบอกผมแล้วว่าเอ้ยเป็นเดือนแน่นอนเธอ

ตอนนั้นก็ถามว่าต้องทำอะไรบ้าง

คือด้วยความที่คลินิกของหนูแบ่งเป็นสองโซนค่ะ
ส่วนแรกก็จะเป็นเอ่อกลุ่มของพนักงานหน้าร้าน
ซึ่งตรงนี้กระทบโดยตรงอยู่แล้วเพราะคลินิกปิด

แล้วก็ต้องไปยื่นเรื่องของเงินชดเชยที่เขาจะไม่ได้ รับช่วงคลินิกปิด อ่า
อันนี้เราก็ต้อง ติดต่อประสานงานกับประกันสังคมอะไรอย่างนี้ให้เขาค่ะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็น back office ค่ะ ก็กลุ่มที่ทำพวกช่วยหนูเขียนบทความอัพขึ้นเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มนี้ เรายังมีการจ้างงานเขาต่อค่ะ ก็ ใช่ค่ะ ก็ ให้เขา work from home กัน ค่ะ อืม อืม อ่าเพราะงาน ทำได้ อ่า
ก็คือว่าออฟฟิศเราปิดก็จริง แต่ก็ให้เขาทำงานจากที่บ้านไป

แต่ก็ยังดีกว่าเขาแบบต้องถูกพักงานหรือหยุดงานไปเลยอะไร

ถ้าไม่นับตัวคุณหมอสองคนนะคะ
แล้วค่าเช่าที่อะไรเราก็ต้องจ่ายตลอด ทั้งสองแห่งเช่า
ฟังดูเสียงหมอสิคะเชื่อแล้วไม่สบาย
อย่างเช่นว่าที่ของเราที่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะเรา
ที่ตรงนั้นเป็นที่ของจุฬาก็จริง แต่ว่าคนที่มาบริหารงานเขาเช่าช่วงต่อมาอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ต้องไปคุยกับนักธุรกิจที่เช่าช่วงต่อมา

ทั้งสองแห่งมีมี

รวมกันแค่ให้พักหรือต้องเอาออกเลยคะ?

หนูมองว่ายังไงตอนถ้าคลินิกได้รับการ

เผื่อไว้บ้างเหรอคะว่ากลับมาแล้วลูกค้าจะกลับมาไหมแล้วเราจะแบกรับได้ไหม
ถ้าถ้ามันกลับมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมลูกค้ายังกลับมาไม่ได้แล้วแต่เราต้องแบกรับ ภาระ อืม
ผมคิด ผมคิดนะ ครับพี่คือผมคิดแน่นอนว่ากลับมาต้องไม่เหมือนเดิมFixed cost รายจ่ายประจำเนี่ย
แต่ว่าคือจะให้ผมมานั่งแบบว่าเอาเด็กที่ผมเคยดูแลมาตลอดอยู่ดีเขาไม่ได้ผิดอะไร
จะให้จะให้แบบว่าเอาเขาออกโดยที่เขาไม่ได้ผิดเพราะผิดเศรษฐกิจ

นั้น หล่อครับ อันนี้เรื่อง จริง ฮะ อันนี้หมด อันนี้เป็นคำตอบหลังจาก ฉีดฟิล เลอร์แล้วค่ะ ไม่
ผมรักเด็กผมในทีมมาก อันนี้ผมบอกตรงว่าผมไม่เคยมีความคิดว่าเอ๊ะผมจะต้องไล่ใครออก
หรือว่าผมจะคือยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
แต่ว่าผมไม่มีไม่มีความคิดเลยที่จะเอาเด็กผมออก

ไม่ ครับไม่ ลดเลยครับใช่ ครับเงินเดือนไม่ได้ ลดค่ะ อ๋อ

ใครเดือดร้อนผมยังยินดีที่จะจ่าย

คุยไลน์คุยเพราะว่าน้องเขา
กลัวจะเสียกำลังใจใช่ไหม ใช่ใช่

เดี๋ยวคลินิกเปิดเรากลับมาทำงานกันเหมือนเดิมนะแบบ ต้องครับ

หมอยังแบบไม่ได้ไม่ได้แบบต้องแบบปิดคลินิกไป

คือนอกจากที่เราจะต้องสื่อสารกับคนไข้ตลอดเวลา

เป็นคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา
เป็นกำลังสำคัญกับเราเลย

ดูหมอห่วงน้องๆในคลินิก
มากกว่ารู้จักภรรยาตัวเองนะคะ
แล้วเป็นห่วงมากนะฮะคือ เอ๊ะยังไงคะ

ผมมีรายได้รับส่วนตัวน้อยลงหน่อย
แต่ว่ามันทำให้ชีวิตอีกหลายชีวิตผมได้
ได้ยังมีเขาก็เขาตัว
เด็กพนักงานผมเขาก็ยังต้องเลี้ยงดู

เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่หนักที่สุดของเราคือ

เราก็จะใช้การประนอมหนี้ค่ะ
คือตอนนั้นถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย โอ้ทุกสิ่งเลยเนาะ เออทุกสิ่ง นี่ใช่ครับ

เราก็ไปคุยกับเจ้าหนี้ของเราโดยตรงนะคะ
แบบว่าเอ่อกลุ่มบริษัท

ช่วงนี้คลินิกได้รับผลกระทบจริงๆ

แต่ว่า ถ้าชะลอการจ่ายได้ถึง ไหนหรือ ใช่ครับ อืม
ในหรือต่างประเทศคะเนี่ย ในประเทศ

เป็น distributor ที่นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ

เขาเข้าใจนะคะ แต่ก็

อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าว่ากันอีกทีนึงอะไรอย่าง

คงไม่ใช่แบบว่า อยู่ดีๆแล้ว หมอก็คือตู้มแบบ จ่ายทีเดียว มันก็คือต้อง เจ็ดแปดหลักโอ้โหไม่ ฮะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถามว่ามีความเครียดไหม ต้องครับ

เครียดที่สุดเลยเนาะ เครียดนะฮะจากจาก

ต้องเหงา อันนี้ โถหมอ
จริงเราก็เลยกลายเป็นว่าได้ชีวิตแบบ

เริ่มหาอะไรที่รู้สึกว่าทำให้เราชีวิต

เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีที่ทำงานแล้ว

ที่บ้านจะทำธุรกิจเหมือนกัน

ตัวผมเองก็เคยผ่าน วิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหม
สมัยนั้นผมจำได้ว่าแต่ก่อนผมเคยมีชีวิตสบายมากเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวหมอหมอผ่านต้มยำกุ้งตอนนั้นหมออายุเท่าไหร่
เฮ้ยจริงๆ พี่ขวัญ ผมจำได้ก็เรียนอยู่ประประถมประถมหมอ เรียนอยู่ชั้นไหนคะประถมเนาะต้องประถม
ใช่ครับตอนนั้นจำได้ว่าใช้ชีวิตโอ้โหเปิดแอร์สบาย
ตอนหลังต้องมานั่งเปิดพัดลมกินข้าวไข่ เจียวอะไร อย่างเงี้ย อ่า อ๋ออ๋อ
นี่ผมก็เลยเหมือนว่าผมเคยเจอผ่านมาแล้ว

ไม่จริงๆเราเรียก ว่าขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ดี กว่าค่ะ ก็เราก็ปรึกษา คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ๋ อ อ่ อ่าจากผู้ใหญ่ครับ
ท่านก็จะแนะนำมาว่าให้เราไปประนอมหนี้นะไปลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
ก็ คล้ายๆ กัน ใช่ครั เป็นธุรกิจอสัง หาค่ะ
เออกดแววตาหม่นมากค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะได้รับคำตอบจากแขกรับเชิญว่า
ถ้าไม่ใช่เอาเฉพาะตัวบุคคลที่ชีวิตแต่ละคนยากลำบากต่างกันนะคะ
แต่มักจะได้คำตอบว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นวิกฤตแบบนี้ไม่เคยเจอแรงขนาดครั้งนี้

ก็ไม่เคยเจอขนาดครั้งนี้เหมือนกัน ใช่อืม
คือใครก็คงไม่คาดแต่มัน ในรอบแบบเป็นร้อยปีใช่ป่ะ ก็ ไม่คาดใช่ครับ ถูก

ค่ะ จะได้เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริง
คือแบบนั่งพูดเอ้ยโหกูกำลังรุ่งเลย
อยู่ดีเจอแบบนี้ก็ไปโหแป๊กเลย
เอาตรงๆนะคะเขาเขาน่าจะเป็นแขกรับเชิญคนเดียวที่เธอรู้สึกไม่สงสารอะไรเลย เหรอ

ความมั่นใจของหมอนั้น ไม่ สงสาร หมอเลยค่ะคุณผู้ฟังถูกถูก
ใต้ใต้คำหัวเราะนี้มี น้ำตา ซ่อนอยู่ เยอะนะคะ มี น้ำตาซ่อนอยู่
ช่วงนั้นพี่ขวัญหนูตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าคือด้วยความที่แบบมันเหมือนเครียดสะสมแล้วก็แบบว่ามันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอง
แล้วก็ลุกขึ้นมามองหน้ากันว่าเฮ้ยเราก็ไม่เคยเจอกันอย่างนี้ เลยนะ เออจะทำยังไงดีอะไร เรา จะผ่านไปได้ ไหมนะ
สรุปปิดเดี๋ยวนะคุณผู้ฟังค่ะถ้าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ยคือ
จริงคุณหมอไม่คิดว่าคลินิกตัวเองต้องปิดเพราะว่าใบอนุญาตเป็นเวชกรรมเหมือนกัน
ซึ่งหมายความว่าเวชคือคลินิกลักษณะอื่นไม่ต้องปิดถูกไหมคะ?
รักษา รักษา โรคทั่วไป เวลาเราปวดหัวตัวร้อน ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออันเนี้ย คำว่าเวชกรรมก็คือทั่วไปนี่แหละค่ะ

มันไม่มีการแยกว่าใบอนุญาตคลินิกเสริมความงามอย่างเงี้ยไม่มีอ่า
ใช่ก็เลยจะบอกว่ามันเลยเป็นที่มาให้คุณหมอไม่ได้เตรียมใจรับไว้ว่าคลินิกลักษณะอย่างนี้ของคุณหมอ
ซึ่งใช้ใบอนุญาตประเภทเดียวกันจะต้องปิด

เรื่องของ การทำหน้าเสริมความงามมันเป็นลักษณะนั้น มัน ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
มันถูกนิยามโดยคำสั่ง ไม่ได้ตามใบอนุญาต
ก็เลยทำให้เหมือนกับแบบไม่ได้เตรียมใจรับไว้
ทีนี้พอปิดแล้วที่คุณหมอบอกว่าน่าจะ

ก็บอกว่าเป็นรายอาจจะเป็นแค่หลักสัปดาห์
ในขณะที่คุณหมอแอร์เป็นคู่ชีวิตซึ่งน่าจะรับบทหนักกว่า

เพราะฉะนั้นคือตอนนั้นที่ประเมินกันไว้เนี่ยก็กะว่า

คุยไม่รู้เรื่องเลย จ
จริงต้องบอกว่าดีกว่าที่คิดไว้ค่ะ

เราคิดว่าเหตุการณ์จะยังไม่จบจนกว่าเราจะได้วัคซีนกลับมา
แต่ว่าโชคดีที่เราคนไทยทุกคนเนาะ

ใช่ค่ะ ช่วยกันดีมากเลยในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้สถานการณ์ในบ้านเราอะค่ะ
ดีขึ้นเร็ว เร็วมากค่ะ เร็วมาก
ทีนี้พอค่อยกลับมาเปิดแล้วเนี่ยนะคะ ลูกค้า เอาเอาคนแรกก่อนจำได้ไหม
ลูกค้าคนแรกสาขากรุงเทพ มา ทำอะไร อ่า ครับ
ผมก็ยังยืนยันว่าจุดเด่นผมคือสารเติมเต็มฟิลเลอร์ครับ

ก่อนจะให้มาบอกว่าไปฉีดวัคซีนเหรอ ไม่ใช่ เรียกว่า

อาจจะมากดสิวก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ไหวแล้วหมอ
ก็ยังเป็นจุดเด่นของผมอยู่นั่นแหละมาฉีด ฟิลเลอร์ อ่า
ดิฉันเกลียดคำตอบของหมอเมฆมากค่ะ
ไม่สามารถตอบธรรมดาได้อ๋อเขามาทำฟิลเลอร์ครับ

คือคุณผู้ฟังคะตอนแรกเราตกลงกันว่าเราจะไม่เอ่ยชื่อคลินิกหรืออะไรใด
เพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะส่งบิลไปเก็บ มาขนาดนี้แล้วนะ
เรียนว่าคุณหมอสามารถเอ่ยได้แต่ดิฉันส่งบินจริง
ริงๆนะคะ ดิฉันไม่พูดเล่นค่ะ
แล้วคนที่มาเนี่ยตอนแรกๆมาค่อยๆมาทีละคนหรือว่า ครับผมอ่าใช่

มาตรการผมดีมากครับพี่จอมขวัญ เนี่ย
อะทีมงานช่วยเอาหมอเอออกไปก่อนอยากคุยกับหมอแอร์คนเดียว
จริงฮะเราก่อนก่อนนัดเนี่ยของคลินิกผมจะนัดเลยว่า
ครั้งเนี้ยให้มาคนเดียวนะ อย่าเพิ่งยา มาเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งพาญาติมานะ อ่า
ให้มาคนเดียวเพื่อเป็นการแบบแพร่อะหยุดการแพร่กระจาย
เรียกว่าจำกัด ชั่วโมงต่อเคส เรามีห้อง private อะค่ะ หลายห้อง ค่ะเจ็ด ห้องอย่างเงี้ย เราก็ จะแบบ เอ้ย แปดห้องอะจำไม่ได้แล้ว แล้วก็แล้วก็แล้วก็จะให้จะเป็นการระบบนัดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม ใช่ครับใช่ครับอืม เอ้ยแปดแปด แปดแปด อืม อืม แหมไม่ได้เลย
คัดกรอง หรือว่า อ่าใช่ทั้งหมดทุกอย่างตาม เว้นระยะห่างด้วย
ที่กระทรวงกำหนดอะค่ะ แล้วเราก็ใช้การสื่อสารไปให้คนไข้เข้าใจว่า

ปัจจุบันนี้ผมก็ยังทำอยู่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบนับห่างระยะห่างนั่งต่อคน

คนที่กลับมาส่วนใหญ่เนี่ยมีระแวงระแวงหมอไหม
หมอหมอปิดปากค่ะหมอปิดปากค่ะหรือแบบว่า

คือแบบระแวงกันเองไหมแรก มีมีคือ
แต่โดย ส่วนตัวผมก็ใส่แมสอยู่แล้ว หมายถึงว่าเราอ่า

แล้วก็ เราจำกัดคนที่เข้ามาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ อืม
ช่วงแรกๆเราไม่ได้ทำหัตถการบนใบหน้านะคะ
ตามที่กระทรวงกำหนดเลยค่ะใช่ค่ะ ยังไม่ให้ตั้งแต่แรก
แต่เรามีพวกกลุ่มเลเซอร์ตัวอะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นส่วนของบริเวณใบหน้าอะไรนี้ก็คือปิดไปอยู่แล้วอะค่ะ
ก็จะไม่มีเขาเรียกว่าขอความร่วมมือในการสวมแมสตลอดเวลาที่อยู่ในคลินิกเวชกรรม

ใช่ ครับ เขาก็แซ ว่าใน กระทรวงมาทำเยอะค่ะ ว่าเถอะ อ๋อ

หมอเมฆทำตามที่พี่บอกหรือเปล่า
ผมก็บอกโอ้ยพี่พี่อะไรผมก็ทำตามทำพี่พี่หมดแหละครับ

น้อมกว่านี้ก็ทิชชู่เปียกแล้วล่ะครับ
ช่วงโควิดเนี่ยคนส่วนใหญ่นะคะไม่ได้ออกกำลังกาย

ก็ค่อนข้างจะมีความพอกพูนในลำตัวขึ้นมา

คือทำทุกอย่างที่ได้เงินนะครับ หมอเมฆ

บางทีเขาเขาไม่รู้ตัวว่าทำแบบนี้ไม่หล่อวะ

อ๋อเหรอฮะหมอ ลืมลืมลืมลืมหมอเออ

แล้วคนมาทำตัวนี่คือเขาเขาไม่รู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยมันแบบ

คนมักจะมักจะไม่จ่ายเพราะมองว่าอะไรบ้างที่ฟุ่มเฟือย

เช่น ซื้อกระเป๋าที่ ที่ราคาน้อยลงมาหน่อย อืม
เช่นกินอาหารร้านที่ถูกขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนกับคนไข้ที่ดูแลตัวเองกลุ่มนั้นก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังคงดูแลตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องมากกว่า
แล้วก็คือยังพอมีกำลังอยู่ใช่ไหมค

แต่ต้องยอมรับนะว่าคนที่จะเข้าคลินิกเพื่อดูแลตัวเองในลักษณะนี้ได้เนี่ย
ตรงไปตรงมานะคะ คือต้องมีเป็นคนที่มีเงิน เหลือจากสิ่งอื่น ๆ แล้วใช่ไหมคะ เงินใช่ครับใช่ ค่ะ
ว่าเป็นของฟุ่มเฟือยอย่างหนึ่ง ใช่ครับ
หรือว่าจะมองว่าเป็นการ ดูแลสุข ไม่ ไม่เอา
ไม่เอาคัด คัดคัดชอบอะ
เราจะเอาเท่านี้ออกอากาศค่ะตอนที่หมอลังเลใส่กันนะคะ
เราไม่ใช่ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าของฟุ่มเฟือยฮะ
มันเป็นของที่ผมมองว่ามันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นนะฮะ

ถูกต้องมันเป็นปัจจัยที่เขาเรียกว่าการได้ดูแลชีวิตพี่พี่พี่ขวัญจริงปะล่ะ
คนเราจะดูแลผู้อื่นได้ยังไงถ้าเรายังไม่ดูแลตัวเองเลยครับ
อ่า ตึงโป๊ะมากเลยอะเทปเนี้ย
มันเป็นสิ่งผมมองว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ที่ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยละ
มันเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยดีกว่า ค่ะ
เป็นเป็นการคุยกับหมอที่ เบิกเนธมาก
อันนี้จริงๆใคร จะไปโชค ดีเหมือนพี่ขวัญเกิดมาสวยอย่างเงี้ยจริงไหม เบิกเนตร เนี่ยเออ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยน พี่สามารถหยิบของใกล้ตัวพี่หมอได้เลยนะคะ
จริงๆฮะ เพราะฉะนั้นคือคนที่มีกำลังจ่ายเขาจะยังจ่ายได้อยู่แต่แน่นอนมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิม
เพราะว่ามันแล้วแต่คนใครที่มันมีมากมีน้อยมันแล้วแต่คนเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ที่เราคุยกันคุณหมอคิดว่าสักประมาณปลายปีหน้าถึงจะกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่เราประเมิน

คราวนี้ผมขอตอบเลยฮะ ปัจจัยเลยที่ทำให้ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมที่นอกเหนือจากเศรษฐกิจคือผลงานและก็มาตรฐานของคลินิกผมเองครับ
ก่อนนะเสียงตบมือหน่อยได้ไหมฮะ ตบมือฮะ การที่ ไม่ใช่จะบ
ว่าเออฉันไม่ต้องฉันไม่ต้องทำลายหมอแล้วหมอ ได้ทำลายตัวเองไปแล้ว อันนี้
อันนี้อันนี้เรื่องจริงครับ คือผม ว่าการที่คลินิกผมจะกลับมาได้เนี่ย แน่นอนคือตัวผลงานของผมเอง แล้วก็มาตรฐาน ที่ผมสร้างมาหลายปีแล้วมันแน่นอนมันเป็นความมั่นใจของคนไทยที่เขามั่นใจเลยว่าผมเนี่ย เป็นเป็นเหมือนว่าอะไรเดียว เออ อ่า
พี่ขวัญตอนนี้ห้ามตัดนะฮะห้ามตัด ไฮไลท์เลยฮะไฮไลท์เลยมาตรฐานกับความความฝีมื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
คุณหมอในฐานะประชาชนบ้างค่ะตอนนั้นใช้ชีวิตเป็นยังไง
คือดิฉันเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหมอมาแต่เป็นคนแบบว่า
มีความตระหนักและตื่นตนกเรื่องความสะอาด
และโรคภัยไข้เจ็บสูงมากเรียนจะใช้ชีวิตลำบากมากค่ะหมอ

เราก็ลำบากเหมือนกันนะ เราไม่ หมอเมฆไม่มีที่กินค่ะใช่ครับคือ

ของกินมันหายากมากพี่จอม ขวัญอ๋อ
ของกินเลยหายากมากจริงๆโหจะสั่งทีนึงรอสองชั่วโมง

ความสะอาดเราต้องตอบแนวความสะอาด อืมเอาเหรอ
ฮะ หมอไม่หมอห่วงกินอะหมอห่วงกินเปล่า อ๋อเหรอ
ใช้ชีวิตในฐานะประชาชนคนหนึ่งลำบากมากไหมคะ
ตอนนั้นคือเราเข้าใจว่าการป้องกันคือดีที่สุดอยู่แล้วอะค่ะ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยก็ อืม

ใส่แมสล้างมือ บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ลดการสัมผัสประมาณเนี้ย ใช่ไหม ใช่ครับ อืม อืมหมอเมใช่ครับคือ
เดี๋ยวก่อนให้หมอแอร์ตอบให้จบก่อน เพราะว่าเรียนห่วงเหลือเกินว่า
หมอจะมาจังหวะจะมาขายของนะ คือจะบอกว่ามามาตรการของรัฐบาลที่ออกมา
ก็ช่วย ได้ดี ระดับหนึ่ง แล้วเห็นไหม ครับ อืม ดี ดี มากๆค่ะ เนาะ คือเรามั่นใจว่าเอ้ยถ้าเราทำตามนั้น
ทุกคนทำตามนั้นทุกอย่างจะดีเราก็ทำตามนั้นค่ะไม่ได้มีความเครียดเรื่องว่า
เฮ้ยฉันจะติดโควิดแบบวิตกจริตกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวจามนิดนึงแล้วเป็นโควิดไหม
อะไรจะไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเครียดเรื่องความอยู่รอดของน้องๆ ใช่ฮะ
ใช่ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ห่วงติดโรคตาย ห่วงอดตาย เออ ใช่ ไม่ได้ห่วง มากคือ คือต้องใช่อดตายค่ะ
ทำไปเล่นไปมีคนพูดอย่างนี้เยอะ นะ อ๋ออ๋อหมอเมฆจะพูดอะไรคะเอ้ย เยอะครับเยอะ
ไม่กำลังจะคิดอยู่ว่า กำลังจะบอกเรื่องมาตรการรัฐนะฮะทำได้ดีมาก
พูดไปแล้วหมอ พูดอะไรหลายๆครั้ง เอาไปแล้ว คิดคิดคิดมุกอื่นไม่ออกแล้วฮะ
ไม่แต่ว่าคุณหมอคุณหมอจำได้ไหมว่ามันจะมีช่วงสับสนก่อนหน้าที่เราจะแบบเสถียรอะ
คือแบบเราจะตกลงใส่แมสไหมนะ เอ๊ะ ตกลงบอกให้ เราใส่หน้ากาก นี่เอ๊ะแล้วทำไมก็บอกว่า เราไม่ต้องใส่แล้วนะ จะเปิดจะปิดอย่างเงี้ยเออ อ๋อ
ตกลงให้เราเชื่อ ดับเบิลยู เอช โอ เอ๊ะหรือบอกว่าเราไม่ต้องเชื่อเอาตามคนไทยอ้าวยังไงคะตอนนั้นงงไหมคะ
โดยเฉพาะคนที่เรียนหมอพื้นฐานมาเนี่ยต้องรู้มากกว่าดิฉันอยู่แล้ว งงไหมคะ?
ตอนนั้นเราเชื่อว่าใส่แมสดีค่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแมสทางการเมดิคอลแมสอะค่ะ
มันจะสามารถป้องกันการเวลาคือป้องกันที่เราจะไปติดคนอื่น เอ้ยเราไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนึกออกไหมคะ
คือถ้าเราจามออกไปเนี่ยมันป้องกันได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย อื
แต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาจามมามันป้องกันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนใส่เหมือนกัน มันก็คือลดการแพร่กระจายเชื้ออยู่แล้ว มันเป็นหลักการทางการแพทย์อยู่แล้วที่ว่าเราใช้ในโรงพยาบาลมา ตั้งนานนะคะ อืมอืม อืม อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเราเลยค่อนข้างเชื่อมั่นในมาตรการที่ออกมาค่ะ
สังเกตนะคะบทบาทคืออะไรที่เป็นสาระเป็นหมอแอร์นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าได้ไปคลินิกนี้นะคะ อยากได้สาระให้จองเป็นหมอแอร์ไป นะคะ เออแต่ ถูกต้อง ฮะ
ถ้าอยากคุยแบบมีสาระวิชาการคุยกับหมอแอน
ถ้าอยากได้ฝีมือที่ดีมาคุยมาทำกับผมฮะ หมอ
คุณหมอแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมันถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากเลยนะ
แม้กระทั่งสธนะคะสาธารณสุขเองเนี่ยก็ยัง
คือมันไม่ได้สามารถบอกได้ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าทันทีอะ
มันเหมือนกับว่ามัน มันต้องตามดูโลกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะมันจะ เป็นแบบไหนเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆค่ะ ใช่ ใช่
ตอนนั้นคุณหมอเองสับสนไหมหรือว่ากับเพื่อนฝูงครอบครัวเองเนี่ยสับสนไหมคะ
ตอนนั้น สับสนเหมือนกันเนาะ สับสนนะสับสนที่ว่าจะเปิดได้ไหมอย่างเงี้ยมากกว่า
สับสนตรงนั้นคือหมาย หมายถึงหมายถึงหน้ากากหรือคลินิก ไม่คลินิกคลินิกฮะคลินิก
ตอนนั้นคือถ้าเรียกว่าสับสนไหมเราสับสนนิดนึงค่ะพี่ขวัญ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเดือนสี่เดือนห้าที่ระบาด หนักๆเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าอืมอืม
เรามีประชุมวิชาการต่างประเทศเยอะมากค่ะ แล้วหมอก็แบบจองตั๋วจองงานประชุมจองทุกอย่างไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่คาดว่ามันจะเกิดการแพร่ระบาดหนักขนาดนี้ คือเรา ได้ข่าวมาตั้งแต่มกราถูกไหมคะ แต่เรา คิดว่ามันน่าจะคุมได้ในวง แคบๆ อืม อืมวงจำกัดนะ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

ลำบากเลยแล้วตัวน้องๆที่เป็นพนักงานจะขนาดไหน อื

แล้วนะ ดิฉัน จริงจังแล้ว
ดิฉันไม่ได้ ไม่ได้ทำลายความน่าเชื่อถือของแขกนะคะ หมอทำตัว ใช่ ใช่
หมอเอง จริงๆ
จริงๆฮะรายได้ น้องมีรายจ่ายตลอด อื
มีมีวันที่แบบว่าโทษนะคะคือแบบมีวันที่แบบ

จิตตกเขาเรียกอะไรได้บ้างอะจิตตกแบบว่า
เครียดกังวลร้องไห้แบบ
สับสนมีไหมถึงขนาดนั้นมีไหมคะคุณหมอ?
คือคือไม่ขนาดนั้น หมอไม่

ใช่ใช่คือ คือผมจะบอกว่าโดยโดยความที่หมอแอร์เขาเป็นคนจริงจัง
เขาเป็นคนเครียดอ่า แน่นอนเขาเขามีอยู่แล้ว อืม

เราก็เป็นหนึ่งคนในเป็นที่นักเจ้าของธุรกิจ

ก็โอเคเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันปลอบใจกันว่า
เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่

เครียด มีมีผมแล้ว ก็คุย กับหมอเมฆสิคะ คุยกับหมอเมฆสิคะ

ไปอยู่บ้านเลี้ยงหมา ด้วยกัน อยู่บ้านเลี้ยงหมาด้วยกัน

ตอนนี้ตอนนี้ แปดแล้วค่ะ เอ้ย สิบ สิบโอ้ย

คุณหมอได้ ได้เจอกันบ้าง เดี๋ยวคุยกันดิ
อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่านะ ไหมคะตั้งแต่ต้นราย
ซึ่งมันนานมากนะหมอ มัน นานมากๆสำหรับคน ทำธุรกิจเงินที่ต้องใช้เป็นเงินหมุนนะคะ คุณหมอวางแผนยังไงบ้างว่าเราเราเพิ่ม ผลิตภัใช่ครับ นานมากใช่ครับ ถูกต้องครับ
หรือว่าเราลดราคาลงมาแล้วเน้นปริมาณคนใช้บริการเยอะขึ้นหรือมันต้องทำยังไงในในธุรกิจแบบนี้คะ คือผมตอบก่อนเลยว่าถ้าเรื่อง เรื่องเรื่องเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแน่นอนมันมีผลแต่ถามว่าผลจะมานั่งลดราคาเพื่อทำให้แบบว่า สินค้า
แย่ลงไปไหมผมก็คงตอบว่า ไม่ ผมขออย่างที่ผมตอบตอนแรกผมขอยึดยึดหมัดว่าเอ่อยึดยึดหลักว่าผมขอรักษามาตรฐาน ตัวผมให้ดีขึ้น อืม อืมอืมอืม
ให้มันดีอย่างเนี้ยต่อเนื่องต่อต่อไป
แต่เราก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ พี่ขวัญ ใช่
แต่เราก็มีโปรโมชั่นบางอย่างที่ เรา สามารถทำได้ มีโปร โม ชั่นด้วยนะคะ
ตัวอย่างของคู่ชีวิตค่ะ แต่
แต่เรื่องเอางี้ด้วยกันคือเราเราเรื่องผลลัพธ์ผลงาน มาตรฐานผมยังแน่นอนยังเหมือนเดิม อ่า
แต่เรื่อง อ่าพวกสินค้าที่เราช่วยให้มันลดราคาช่วยกับคนไข้ทุกๆคนได้ เรายินดีลดราคาให้แน่นอนนะ

เรายินดีได้รับกำไรน้อยลงเพื่อความสุขของคนไข้ที่มีมากขึ้น

หมอตอนตอนตอนหมอรักษาหมอก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ?

เป็นอย่างนี้ ใช่ฮะแล้วแล้ว คนไข้ของหมอรู้ไหมว่าหมอเป็นอย่างเงี้ย

รู้รู้คือคนผมผมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่าหมอเมฆเป็นคนที่อ่าเฮฮา
แต่อย่างที่ผมบอกผมผมคือมาหาคลินิกทำหน้าพี่ขวัญเครียดไหมเครียดนะจะมาทำหน้าจริงป่ะ

รักษาคนหนึ่งประมาณกี่นาทีคะหมอเนี่ย

เล่นคำ ไม่ทัน สุดท้ายสุดท้ายค่ะ

คือคุณผู้ฟังคือที่เรานั่งหัวเราะเฮฮาได้

แล้วถ้ายิ่งถ้ายิ่งแบบ

คือเคยคุยกับคนที่ทำแบบนี้นะคะ

คือเราจะบอกว่าเฮ้ยแบบเขามีรายได้ขนาดนี้

คืออาจจะพูดได้บางมิติแต่บางมิติเราไม่รู้จริง

มันมันถล่มออกไปเยอะขนาดไหนในขณะ

ผ่านจุดนั้นมาด้วยวิธีคิดแบบไหน

ตราบใดที่เรายังใช้ความจริงใจ

เรียกว่ายังใช้ความตั้งใจเดิม

ยังไงเราก็ยังมีคนไข้ที่ยังเชื่อใจเรา

การลงทุนใหญ่แบบนั้นนะคะ

วิชาชีพของเราที่เราต้องดูแลคนไข้ของเราให้ดีที่สุด

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่า
เราจะได้ดูแลกันไปนานมากกว่า

ก็เลยคิดคิดในแง่ดีเอาไว้ค่ะว่า

ยังต้องทำวิชาชีพนี้ต่อไปเรื่อย

แต่ในอนาคตเราก็คงจะยัง
เลี้ยงดูตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น มากกว่า อ่า ไม่ไม่ ต้องไม่ต้อ
เติม จบจบสวย เสริมเลยนะฮะ ตอบมงลงไหมตอบมงลง ไม่เอาเอาหมอเมฆด้วยสิคะ ตอนนั้นมีแบบแบบไอตอนที่สับสนก็ได้แล้วคือโดยบุคลิกอาจ
จะแบบไม่ถึงกับว่าโอ้โหเสียใจนั่งเศร้าร้องไห้อะเนาะ
คุณหมอตอนนั้นแบบผ่านมาด้วยวิธีคิดแบบไหนคะ

ว่าช่วงหนึ่งที่มันเจออะไรที่มันยากอะ

ยังมีอีกหลายคนที่เขาลำบากกว่าผมอีก

ผมก็ต้องเป็นอีกคนนึงที่ก็ต้องดิ้นรนสู้

แล้วก็พึ่งน้องๆในคลินิกผมด้วย

เป็นเทปที่ควรจะได้รับความน่าเชื่อถือในเนื้อหาที่สุด

เลยว่าถ้าไม่มีหมอแอร์เทปนี้เอาไป
เอาเป็นไปออกอากาศในหัวข้อ อื่นไปไม่ได้เลย
วันนี้ที่เราคุยกันนะคะก็สนุกดีเนอะ
คือเราคือเราอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเครื่องที่เราแบบใช้ในการทำหน้ามัน

ผ่อนรายเดือน เดือนนะผ่อนปี ผ่อนเป็น

หมอเขาจ่ายเป็นรายค่าเช่าเนอะ
ในวิชาชีพหนึ่งที่ไว้เลี้ยงตัวเองแค่นั้น เองค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่มาแสวงหากำไรแบบอะไรอย่างนั้นนะคะ พี่ขวัญใช่ครับมันมันเหมาะอ่าใช่ใช่ใช่
มองว่าเราผมก็เป็นแพทย์คนหนึ่งที่ไม่ได้แบบเป็นนักธุรกิจคือเป็นคลินิกของตัวหมอเองดูแลมันไม่ได้กำไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับใช่ อืม
ก็เป็นคลินิกแก้เหงาให้ตัวหมอเอง นะคะ หรือถ้ามีใครอยากเป็นคนไข้แล้วเหงาก็ไปหาหมอเมฆนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ก็ไปหาหมอแอร์ ครับผม ถูกต้องครับ ไม่ใช่ครับ สลับสลับ
สลับอะ แต่จริงๆหลังโควิดนี้สถานการณ์ของคลินิกความงามก็เปลี่ยนไป เยอะ อยู่เหมือนกันใช่ ครับ

มีบางคลินิกที่พยายามดิ้นรนให้ตัวเองเหมือน เอาตัวเองให้รอดเนาะ โดยใช้วิธีอะไรก็ได้ อืม
ผมมองว่านี่มันเป็นสิ่งที่แบบวิธีอะไรก็ได้ที่ในการโจมตีคนอื่นเพื่อให้ เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น เป็นการเป็นการบัฟใส่ร้ายอ๋อ อืมอืม

มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลย

ในการที่จะโจมตีคลินิกอื่นหรือผู้ผู้ร่วมอาชีพเงี้ย

ว่าคนไข้เรามีวิจารณญาณในการรับชม
หรือว่าเสพสื่อหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ว่าจะนำไปวิเคราะห์เองว่า
จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนหลังโควิดมาเนี่ยจะเห็นเลยค่ะพี่ขวัญว่า
ตลาดความงามมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะ
คลินิกได้ปิดตัวลงไปพอสมควรส่วนหนึ่งค่ะ
คลินิกที่ขนาดใหญ่ก็จะชะลอการขยายสาขา
เพื่อจะรัดเข็มขัดอะไรช่วงนั้นเอาไว้เนาะ
คลินิกก็ต้องใช้การตลาดที่ไม่เคยมีมาก่อน
การจ้างบางบางบางสื่อไปโจมตีอีกคลินิกหนึ่ง
ซึ่งผม มองว่าใช่มันเป็นสิ่งที่อ๋อเหรอใช่

มันไม่ควรมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้น อื
ผมว่ามันเป็นการตลาดที่เจอใหม่เลยนะ
ในยุคเศรษฐกิจหลังโค วิดเนี่ย อ่า ใช่ไม่เคยเจอมา จ

ที่มี การแบบโจมตีไปโจมตีมาอืม

มันมัน change เลย มัน change เลย เหรอ

ต่างวิชาชีพแพทย์เราแน่นอนเรารักกัน

เราไม่มีใครมานั่งโจมตีอีกฝ่ายกัน ใช่

ดราม่าบางการแพทย์ขอบคุณค่ะ

หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงโควิดเนี่ย
มันมีการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตมากขึ้นอย่างนี้ถูกไหม

การสร้างกลุ่มใน Facebook อย่างเงี้ยก็จะมี

ที่แบบว่าทำเว็บไซต์ด้วยแล้วมาขอการสนับสนุนมีอะไรอย่างนี้
ซึ่งถ้าบางคลินิกไม่ได้ให้ความร่วมมือก็อาจจะมีการโจมตีในกลุ่มนั้นด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเลย อยากเลยอยากฝากฝากผู้รับฟังผู้ฟังเนาะ โอ้โหโหดไหมฮะ
คนไข้ว่าถ้าสมมติเราจะเราจะดูแลตัวเองแล้วก็จะเข้าคลินิกไหนเนี่ย
อยากให้ศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน อย่าแบบ ฟังมาอย่างเดียว
หรือว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมสื่อปัจจุบันให้เยอะมากขึ้น
เพราะว่าสื่อปัจจุบันนี้ไปไวไปเร็ว แล้วก็ บางครั้งยังพิสูจน์ไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป
ผมว่าให้มองที่ผลลัพธ์มากกว่าผลลัพธ์กับมาตรฐานหนึ่งที่
อย่าอย่าไปมองแต่สื่อว่าไปโจมตีคนนู้นทำให้คนนู้นดูไม่ดี
ผมมองว่าคนที่คนที่มีความคิดที่จะโจมตีคนอื่นอย่างนี้มันมันก็เขาก็ไม่ใช่คนดีอยู่แล้ว อืม

มาอันนี้ เอาอันนี้เอามา ตัดเอามาตัดดราม่านิดนึงอ๋อ แต่แต่แต่ว่า ชื่อ ชื่อ ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ เรา ไม่เพราะว่าเพราะว่า
มี คำถามมา เนาะ ว่า ว่า ว่าหลังโควิดสถานการณ์ คลินิกเป็นยัง ไง เป็น new normal เลย ใช่ครับ อืมอืม
นี่แหละค่ะคือการเปลี่ยนแปลงที่หลาย ๆ ที่สังเกตเห็นได้ชัด มากๆ ใช่ใช่ครับ
คือจริงๆมันก็น่าจะเป็นวิธีคิดของทุกธุรกิจนะคะที่แบบ
ถ้าจะแข่งกันมันไม่มันไม่ควรใช้วิธีแบบนี้เนาะ ค่ะ

รู้แค่แบบภาพรวมธุรกิจว่าก็จะมีบางแห่งบางชื่อที่แบบมีความไม่ได้เข้มแข็งเหมือนเดิมนะคะ
หรือว่าอาจจะห่างหายไปอะไรอย่างนี้นะคะ
พอทราบบ้างแต่ว่าไม่รู้ว่ามีประเด็นนี้ยิ่ง
เปิดนะเมื่อกี้ไม่ใช่ผม เออเอ๊ะเอ๊ะชื่อหมอเมฆเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่ามัน เปลี่ยนไปเยอะจนเราสังเกตได้ แล้วก็ในกลุ่มหมอด้วยกันแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จากที่คุยกัน
ในกลุ่มแคบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรู้กันในวงกว้างมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม อืม
ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แล้วนะปัจจุบันอะไรเงี้ยก็ตกใจพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ก็ขอให้หมอแอร์ไปคุยกับหมอเมฆนะคะ จะจะหายเครียด
ไม่แต่เออ เออเราไม่รู้มิตินี้นะคะเราไม่รู้มิตินี้ว่าแบบเออ คุณค่ะ พี่ขวัญ ใช่ครับใช่
แต่ ถ้าพูดถึงธุรกิจอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจอภาวะแบบนี้บ้างหรือเปล่าเนาะคือ
คือพอมันมีที่ให้กับคนน้อยลงอะค่ะใช่ไหมคะค่ะ
คือพอมันมีที่ให้น้อยลงมันก็เหมือนเก้าอี้ดนตรีที่มันต้องแย่งกันแบบสุดสุดๆเหมือนกันเนาะ
นี่ถึงเป็นที่มาคือทำไมถึงมีถึงมี ความหวังว่าอยากให้ทางภาครัฐเนี่ย
เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาเร็วที่สุดเพื่อเปิดพื้นที่ให้คน ได้ได้มีที่นั่งของตัวเอง
ที่ยืนของตัวเองให้ให้มันพอดีกับจำนวนคนนะไม่งั้นก็
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ก็เพิ่งจะได้รู้ว่าโอ้ อย่าไปคิดว่าเขารวยค่ะ
ยังผ่อนหนี้อยู่เยอะ ค่ะใช่ครับมัน หมด หมดยุคแล้วครับ เอออย่าไปคิดว่าเขารวยให้ให้คิดว่าเขาแค่ได้เยอะแล้วก็จ่ายเยอะกว่าเรา เท่านั้นเองแต่ ใช่ ใช่ใช่
ขาเข้าขาออกมีปัญหาเหมือนกัน ถูกต้อง

วันนี้หมดเวลาของรายการจบไปอย่างสวย

จบไปอย่างสวยๆแต่ว่าเรื่องเครียดมากเลยนะคะ
วันนี้ทางรายการขอบคุณคุณหมอเมฆแล้วก็คุณหมอแอร์มากนะคะ ครับ

เจอเหมือนกันก็ต้องรับผลไปตามกัน
แต่ว่าอาจจะโชคดีหน่อยนะคะ ตรงที่ เป็นคลินิกที่มีหมอเมฆอยู่นะคะ ก็อาจจะเฮฮานะคะ อาจจะไม่ได้เครียดอะไรมากทั้งที่ก็
เครียดกว่านี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ

ก็เป็นอาชีพที่ต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะคะ

ครูที่ต้องทำมาหารับประทานอยู่ในนั้นลูกศิษย์ลูกหานะคะเยอะแยะเต็มไปหมด
สัปดาห์หน้าเราจะคุยกับครูหนุ่มค่ะ ครูหนุ่มซุมบ้ารู้จักใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกับครูหนุ่มกันนะคะว่าจากที่เราเคยเห็นแบบโอ้
สเต็ปแดนมันขนาดนั้นเนี่ยนะคะหลังจากที่ต้องปิดไปเหงาไหมเพราะว่าปกติแล้ว
เวลาทำงานแอคทีฟขนาดนั้นนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันกับจอมคุยกับจอมขวัญค่ะ
ทุกวันเสาร์สิบโมงเช่นเคยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ